มาดูว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของเรา

ก็ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดค่ะ
นั่นแหละค่ะเขาหวานกันนะคะล่าสุดค่ะ
ไปเที่ยวเชียงใหม่กันโอ้โหคลิปมุ้งมิ้งมาก
ไปออกเดทนะคะเหมือนแบบว่าย้อนกลับมาสิบปีครั้งหนึ่ง
ว่าอย่างนั้นนะคะแต่เห็นแบบนี้นะคะ
ทั้งคู่ก็ยังไม่หยุดวิ่งนะคะเพราะว่าเร็วนี้คุณก้อยรัชวินเนี่ย
ก็จะมีโปรแกรมไปวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะต่างประเทศก็ไปค่ะ
แล้วก็งานบุญก็ไปด้วยนะคะแต่ก็ไม่ไหวมีคนเมาส์นะคะ
บอกว่าก้อยชอบไปวิ่งแต่งานที่เขาจ้างไปหรือเปล่า
โดยเฉพาะไอ้วิ่งเมืองนอกเมืองนารายการดังเนี่ยนะคะ
ซึ่งก้อยก็รีบเคลียร์ทันทีนะคะว่าจริงเนี่ย
ไปวิ่งเนี่ยคือควักตังค์ออกเองทั้งหมดเลยนะ

กนะคะแล้วก็โปรแกรมล่าสุดเนี่ยพี่ตูนก็บินตามไปนะคะ
แล้วก็ออกตังค์เองด้วยค่ะเพราะว่าใจรักจริงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
หรือที่ก็ไปวิ่งที่ญี่ปุ่นแบบร้อยกิโลที่พี่ตูนไปวิ่งใช่ค่ะเป็น เป็นความความชอบเนาะแล้วเราก็เหมือนเราได้ท้า คือ เราสมัครเอง อ๋อ
ทายตัวเองแล้วก็ได้ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าเออเออปีนี้ฉันจะไป
ฉันจะทำอะไรสำหรับตัวก้อยเองเนี่ย
ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นคือเราเรามีความสุขที่จะไปวิ่ง
บางทีเป็นงานการกุศลมีคนเชิญมาเราว่างไปเราก็ไป

คือถ้าเป็นงานส่วนตัวนะคะค่าใช้จ่ายของเองหมดเลย แต่งก็ต้องรอกันต่อไปหน่อยเลิกแต่งเนาะ ใช่แต่ว่าที่ไม่ต้องรอคือได้แต่งแน่นอนแล้วแหละตอนนี้หลายๆคนก็แบบยังคงแชร์คลิปนะที่พี่ตูนมาขอพี่ก้อยแต่งงานเราไปแพงกันเลยได้ไหมตอนนี้ ต้องฝึกแพลงกันก่อนเป็นผู้หญิงอย่าหยุดแพลง